หน้าเขาเปลี่ยนไปจริงนะ ยังไง แถลงแล้วแถลงแล้วนะคะคือ

แล้วก็พักดูอาการอีกแปดชั่วโมงหลังจากนั้นก็พักฟื้นมาตลอด

อยากให้คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ส่งไลน์มา
ช่วยลองปรับเสาหรือปรับไอ้คลื่นหน่อย

นางก็หลุดไม่ใช่เพราะสีมันสดใส
แล้วเวลาผิวพี่เหมียวตัดกับสีฉากมันก็จะเลอค่า

ตัดแคบแคบกว่านี้อีก อย่าสิไม่ได้ บ้า
เดี๋ยวเห็นแผนที่ใต้ตาไกลดีแล้วค่ะไกลดีแล้วค่ะไกลไกล

คุณสุชัยออกมาแล้วแถลงข่าวพร้อมแว่นตาดำ

มาดูกันนะฮะมาไปฟังเสียงสุรชัยเลยว่า

เพื่อศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า

นี่ผมเป็นอาชญากรไปแล้วเหรอครับ

ผมอยากดูดี ผมอยากสดใส

แล้วหมุนจากขวา ขวาด้านขวาก่อนเลยนะครับครับผมหนึ่ง ค่ะ

บอกว่าทำไมผมเป็นอาชญากรไปแล้วเหรอ

เขาไม่ได้ว่าเขาว่าดรเซปิง อาครับอา
หลังจากผ่าตัดอาอาจจะนอนอยู่นานแล้ว

ซึ่งไม่สามารถใช้ได้คำนี้ได้

ออกจากวงการเลยถ้าการทำหน้าเป็นความผิด

ใคร มามาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เซปิงนั่งอยู่ไง คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่คุณอาสุรชัย
ทำหน้านี่คือเรื่องปกติของวงการเรา
ใช่ไหมใช่ไหมคุณหนุ่มกันครับถูกต้องอะไรนะฮะ
กำลังหารูปให้อยู่อะไรนะ
หมายถึงว่าการทำหน้าปรับปรุงใบหน้าดึงทึ้งอะไรอย่างนี้
เรื่องธรรมดา เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครก็ทำได้หมด

ส่วนที่คุณอามาออกมาแถลงข่าว
อาจจะมีอะไรที่คาดเคลื่อนอยู่หรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ อืม
ดูหน่อย ก็ตอนนี้ก็คือมีการทำเรียกว่า

ขอดูภาพเปรียบเทียบของคุณสุรชัยกับก่อนและหลังทำ
นี่ มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้ว

ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยน เรามีเองไหมเรามีเองไหม ดูดู

เพราะว่าถ้าปลูกจริงยังไม่ยาวเท่านี้ป่ะ

ก่อนที่จะหยุดการแถลงข่าวไปนะครับ

สุรชัยจันทิมาธร คนละสุรชัย เขาส่งกันมาเขาส่งกันมาแบบนี้ นางหงา

คุณหนุ่มคะ เออคุณก็ เป็นบ้าเนอะ

จะเป็นเพียงคำพูดไม่กี่คำทำไมต้องพูดกันขนาดนี้
สุดท้ายอยากขอให้สื่อสังคมให้ความยุติธรรมกับดรเซปิงด้วย

ไม่ได้เป็นอาชญากร คือพอบอกว่าเป็นโครงการ
ดูซิว่าเขาทำมาแล้วสรุปผมยังใส่วิกอยู่
เพราะว่าการปลูกผมผมมันยังไม่ขึ้นต่ออยู่
ยังไม่งอก ใช่ต้องเอารากผมอันเก่าอันที่แข็งแรงมาใส่ไงฮะ มันเหมือนผ่าตัดเลยนะ

เขาบอกว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่ตอนนี้เชิดที่สุด